คุณผู้ชมได้ดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ

แฟนเพลงเศร้ามะเร็งคล่าออสคีรีบูลนักร้องดังเจ้าของฉายาลูกคอเจ็ดชั้น
สิ้นบรูสแกตันผู้ก่อตั้งฟองน้ำนะคะ
วงการบันเทิงต้องบอกว่าช่วงนี้นี่คือช็อกจริงเลยนะคะ
ด้านหลังพี่เบิร์ตคือหมอช้างหมอช้างมาทำไมนะคะ

คนบันเทิงจะปิดปลิวเหมือนใบไม้ร่วง

คือก็หลายคนนะคะที่สูญเสียไปคือในระยะเวลาที่ติดกันเลยนะคะ
อย่างด้านนี้เห็นไหมคะคุณพรศักดิ์สองแสงนะคะคุณออสคิริบูล
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นผู้ก่อตั้งวงฟองน้ำ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของพี่ออสกิริบูลก่อนนะฮะ

หรือชื่อจริงก็คือคุณรณชัยถมยาปริวัติ
ท่านเป็นอดีตนักร้องนำวงคิริบูลนะคะ
เสียชีวิตจากไปอย่างสงบด้วยวัย ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะ
นำร่างของคุณออสกิริบูลมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดเขมาพิรตารามราชวรวิหารจังหวัดนนทบุรีนะคะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้พิธีรดน้ำศพในช่วงเย็น
ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะมีเพื่อนพ้องศิลปิน
ในวงการแล้วก็นอกวงการบันเทิง
มาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย
อย่างเช่นพี่ชมพูฟุตตี้พี่ปิงฟุตตี้

ใช่ค่ะพี่เท่อุเทนพรมมินนะคะ
แล้วก็ช่วงค่ำที่ผ่านมาก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
เป็นคืนแรกอีกด้วยหลังจากที่ช่วงเย็น
มีการทำพิธีรดน้ำศพค่ะ
พี่ชมพูฟุตตี้เนี่ยเล่าบอกว่ารู้ข่าวว่า
ออสป่วยเป็นมะเร็งปอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
ก่อนที่จะลามไปที่กระดูกแต่ครั้งนั้น
ก็รักษาจนหายแล้วนะคะจนทุกคนคิดว่าอาการดีขึ้น
ต่อมากลับกลายเป็นว่ามะเร็งมันลามไปที่สมอง
กลายเป็นว่าไปพบมะเร็งสมองนะคะ
ก็รักษาเรื่อยมาด้วยการผ่าตัดเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือปลายปีที่แล้ว
และมีการผ่าตัดอีกรอบหนึ่งในเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ก็คือต้นปีแต่อาการของพี่ออสกิริบูล
หรือว่าคุณออสคิริบูลเริ่มสุดหนัก

คุณออสเนี่ยคือพี่ชมพูฟรุตตี้บอกว่าเป็นคนที่นิสัยดีมาก
รักแล้วก็ห่วงคนรอบข้าง
แล้วที่สำคัญตอนที่คุณออสคีริบูลเป็นมะเร็งเนี่ยนะ
คุณออสห้ามเลยนะบอกว่าไม่ให้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่น
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะเป็นห่วง

พี่ชมพูบอกอีกว่าจริงแล้วมีโปรเจกต์เพลงด้วยกัน
ชื่อว่าเพลงที่ข้างยังว่างไว้รอเธอ
ร่วมกับพี่ออสคีริบูลพี่ต้อมเรนโบนะคะ
แล้วที่สำคัญคือบันทึกเสียงไปแล้วด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมครอบครัวเนี่ยมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ
ก็คือคืนตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด ตุลาคมเรื่อยไปจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ
จากนั้นก็จะบรรจุศพไว้เพื่อรอกำหนดชาปนกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับประวัติของพี่ออสคิริบูลนะคะ
จบปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรียนเก่งด้วย
เข้าสู่วงการดนตรีในปี สองพันห้าร้อย
เป็นนักร้องนำวงคีรีบูลมีฉายาลูกคอเจ็ดชั้น
มีเพลงดังพี่เบิร์ตพี่ต้นเนี่ยต้องทันแน่
เพลงดังเพลงดังนกเจ็บนะคะ
หากรัก ฉันคงโผล่บิน
ใช่เลยนะคะเพลงหักรักระวันฉันรักเธอ นะคะ ใช่ครับ
มีอัลบั้มในนามคีริบูลทั้งหมดหกชุดด้วยกัน
แล้วก็มีอัลบั้มเดี่ยวอีกหลายสิบชุดนะคะ
คุณออสคีริบูลหรือว่าพี่ออสคีริบูลของใครหลายๆคนเนี่ย
เคยแสดงหนังด้วยนะเรื่องความรักของคุณฉุย
คู่กับ คุณรัชนกภูลผิน ใช่ค่ะ อืมเฮ้ยคุ้นจังเลยอะ อ่า

นี่ค่ะอ่านะคะท่านเป็นคนน่ารักมาก ใช่ฮะ
คนที่ใกล้ชิดกับท่านเนี่ยจะรู้จักกันดีนะคะ ครับ
ทีนี้อีกหนึ่งท่านค่ะที่จากไปแล้วก็เป็นเรื่อง
ข่าวเศร้าช็อกวงการดนตรีมากเลยนะคะ ครู
ครูเพลงชาวอเมริกันแต่หัวใจไทย
บรูซแกสตัน ใช่ค่ะ อาจารย์บรูซนะฮะ
นักดนตรีชาวอเมริกันนะคะผู้ก่อตั้งวงดนตรีฟองน้ำนะคะ

ครอบครัวได้ตั้งศพที่สาราเสถียรไทยวัดธาตุทองนะคะ
แล้วก็มีพิธีรดน้ำศพในช่วงเย็น

เรื่อยไปจนถึงยี่สิบตุลาคมนี้
และจะมีการประกอบพิธีชาปนกิจศพคือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
อาจารย์บรูซเนี่ยท่านเล่นดนตรีเครื่องดนตรีได้หลายชนิดเลยนะ
เข้ามาอยู่ในประเทศไทยมีการเล่นดนตรีกับครูบุญยงเกรดคง
ก่อตั้งวงดนตรีฟองน้ำวงดนตรีไทยประยุกต์
แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาของบรรดาศิลปินนักร้องทั่ววงการ
อาจารย์บรูสเป็นชาวต่างชาติคนเดียวนะคะคุณผู้ชม
ที่ได้รับรางวัลศิลปาธรจากกระทรวงวัฒนธรรมในสาขาคีตศิลป์เมื่อปี สองพันห้า
อาจารย์บรูซเนี่ยท่านสุขภาพไม่ดีก็ตามวัยนะคะ
เส้นเลือดฝอยในสมองบัวมีอาการต่อมลูกหมักอักเสบแล้วก็อีกหลายโรค
เสียชีวิตช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี
แน่นอนนะคะว่าคนในวงการบันเทิงร่วมไว้อาลัย
เฉพาะพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตได้มีการโพสต์ข้อความไว้อะไร
แบบนี้ค่ะบอกว่า ออสกิรบูลและบรูซแกสตัน
โพสต์รูปทั้งคู่เป็นขาวดำแบบนี้นะคะ
พร้อมข้อความแสดงความไว้อะไรต่อการจากไป
บอกว่าทั้งสองท่านเป็นศิลปินคุณภาพระดับชั้นครู
แสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัวด้วยนะคะ ครับ
ส่วนความสูญเสียที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับ
อัจฉริยะลูกทุ่งหมอลำของประเทศไทยคุณพรศักดิ์ส่องแสง
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับมีพิธีสวดอภิษฐรรม
นายพรศักดิ์ส่องแสงนักร้องลูกทุ่งหมอลำเป็นคืนสุดท้ายนะครับ
คนในวงการบันเทิงยังไปร่วมงานนะครับไปร่วมแสดงความเสียใจกันล้นหลามทีเดียว
ในงานสวดอภิษฐรรมนายพรศักดิ์ส่องแสงคืนสุดท้าย
คุณไม้พิรมพรฮะ คนนี้ก็ ไม่มีใครไม่รู้จักเหมือนกัน
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับไปเป็นเจ้าภาพเลยฮะโดยไม้บอกว่า
พี่พรศักดิ์ถือเป็นครูเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ไมค์
อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำสมัยก่อนซื้อเทปของพี่พรศักดิ์นะ
อัลบั้มมาหัดร้องแล้วก็เอาเพลงของพี่พรศักดิ์นี่แหละ
ประกวดจนร้องเพลงได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วรู้สึกเสียดายที่สูญเสีย
นักร้องลูกทุ่งหมอลำชั้นครูไปสำหรับพิธีชาปนกิจ
นายพรศักดิ์สองแสงจะมีขึ้นเวลาบ่ายสองโมงวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับที่วัดป่าศรีสว่างบ้านขามตะบนบ้านขามอำเภอเมือง
จังหวัดหนองบัวลำพู อีกความสูญเสียในวงการดนตรีนะครับที่จากไปก็คือ
คุณจิ๋วประจักษ์ศิลป์กิรติบุตรนะครับ ท่านเป็นมือเบสฮะของ
เพราะว่าท่านอยู่ในวงนี้เหมือนกันเป็นนักร้องนำแล้ว
อะไรต่อครอบครัวของพี่จิ๋วประจักษ์ศิลป์ขอให้ไปสู่สุขติแล้วก็มีบทอินาลิลลานะครับ
ตามหลักศาสนาอิสลามประกอบเอาไว้ด้วย มีการเชิญศพหรือว่ามายัดนะฮะ
ไปที่มัศยิตฮารูนนะครับแล้วก็ทำพิธีละหมาดนะครับ
ประกอบพิธีฝังในช่วงเย็นที่ผ่านมา โอ้ยังไม่หมด
เมื่อวานนี้ยังไม่หมดนะฮะหน้าฟีดอะมันเลื่อนมันเลื่อน
แล้วมาเจอข่าวของคนนี้ฮะคือตอนแรกอะผมเห็นรูปเนี้ย
ผมยังจำท่านไม่ค่อยได้เพราะว่าหน้าท่านแบบคือมีอายุมากขึ้นอะ
คุณชาลีเชิญยิ้ม คุณชาลีเชิญยิ้มฮะเคยอยู่คณะกับพี่ศรีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยใครที่เคยดูสมัยไอ้ม้วนวีดีโอนะพี่ต้น
วีดีโอพวกที่อัดมาจากคาเฟ่อะไรอย่างนี้ดังมาก
ต้องเคยเห็นหน้าพี่เขานี่ครับคือพี่ชาลีไปรักษาตัวจากอาการถ่ายเป็นเลือดและความดันต่ำขาอ่อนแรงนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับแล้วก็อาการสุดหนักลงเรื่อย
จนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสงบนะครับครอบครัวตั้งศพที่วัดโคกทรายอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
โอ้ยังเมื่อวานนี้นะครับยังมีอีกฮะ เป็นการเสียชีวิต ฮะยังไม่หมดเลยฮะ
อันนี้ของวงการภาพยนตร์คุณแหลมพระนครฟิล์มพระนครฟิล์มดัง ดังมาก
หนังดังในพระนครฟิล์มนี่ฮะคุณแหลมพระนครฟิล์มหรือธวัชชัยพันภักดี
เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ครับและเป็นผู้จัดการทั่วไปของค่ายพระนครฟิล์ม
โดยพี่แหลมมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานและเป็นโรคเครียด
คนบันเทิงที่เคยร่วมงานนะครับแล้วก็เคยแสดงภาพยนตร์ในค่ายของพระนครฟิล์มเนี่ย
ก็มีการโพสต์ไว้อะไรกันเป็นจำนวนมากแล้วมาดู
คนที่ทำนายทายทักเอาไว้ก่อนหน้านี้ มีข้อมูลบอกว่าหมอช้างทศพรศรีตุลา
คือเรารู้กันอยู่แล้วว่า ดวงเมือง โดยทั่วไปของเดือนตุลาคมเนี่ยมันแรง
แต่สิ่งที่หมอช้างเคยทำลายไทยทักเอาไว้บอกว่า คนดัง จำนวนมาก
เราจะสูญเสียคนดังในเดือนตุลาคมนี้โอ้โห ไม่น่าเชื่อโอ้โห
แล้วแกทายมาก่อนหน้านั้นแล้ว โอ้แล้วมันบังเอิญตรงกันพอดีพอดี ใช่ใช่ครับพี่
เมื่อวานนี้วันอะไรทำไมคนบันเทิงจากไปเยอะขนาดนี้แต่